สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามในช่วงสายวันนี้นะครับ
ดามแป้งอวยพรให้กับคนไทยในเทศกาลสงกราน
แล้วก็มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับแฟนฟุตบอลรวมถึงแฟนกีฬาทั่วประเทศ
ด้วยการพาทีมบอลหญิงไทยไปบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นสมัยที่สองติดต่อกันนะครับ
เราไปติดตามกันหน่อยนะครับกับเกมสุดท้ายในรอบแรกครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเสมอได้ก็จะเข้ารอบเป็นที่สองของกลุ่ม
แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึกชิงแชมป์เอเชีย
ที่สำคัญครับยังคว้าตัวไปบอลโลกด้วยครับ
บอลโลกที่ฝรั่งเศสในปีหน้านะครับ
แล้ว ประตูก็ยังเซฟเอาไว้ได้นะครับ คดีการแดงดาครับ
ได้ลูกเปิดจากกาญจนาจากนั้น ได้จังหวะยิงชั้นแหลบ
บุกต่อเนื่องครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเนี่ยมาให้จุดโทษจังหวะนี้แหละครับ
และจากจังหวะต่อเนื่องครับเป็นกาญจนาสังเงินรับหน้าที่สังหารไม่พลาดครับ
หนึ่งต่อศูนย์ ทีมชาติไทยขึ้นนำได้ประตูที่ต้องการครับ
ถ้านำก่อนสถานการณ์ก็จะ อยู่ที่เรานะครับได้ควบคุมเกม
แล้วก็จากนั้นในช่วงครึ่งหลังครับยังครองบอลต่อเนื่อง
ก่อนมาขยับหนี สองศูนย์ ครับจังหวะที่มิรันดาสุชาวดีนินธำรงครับ
ผ่านบอลเสาสองให้กับกาญจนาสังเงินครับ
แปบอลเน้นๆเข้าไป โอกาสได้มิรันดาเข้ามาเนี่ยครับทำให้
หน้าเป้าของเรานั้นครองบอลเก็บบอลได้นะครับสามารถพลิกบอลแล้วก็จ่ายบอลได้ด้วย
และประตูที่ต้องการนะครับทำให้เกมเนี่ยมันขาดไปทำให้ไทยเล่นง่ายกว่าเดิมครับ
สามศูนย์ ครับจากฟรีคิกสุดสวยของศิลวัฒน์อินตมีครับนาที หกสิบส
มุมนี้แทบไม่เหลือนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถปั่นโค้งเข้าไปได้
ช่วงทดเจ็บแม้ว่าฟิลิปปินส์นั้นจะทวงคืนได้หนึ่งประตูนะครับจากทางเจสซี่ซุงครับ
แต่ว่าก็ไล่ไม่ทันนะครับจบเกมสาวไทยชนะสามต่อหนึ่งผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ
รอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสในปีหน้าได้สำเร็จนะครับ
ก็โล่งอกที่สามารถคลายความกดดันในช่วงก่อนเกมได้นะครับ
เพราะว่าได้ประตูถือว่าเร็วแล้วก็ได้ประตูนำห่างด้วยนะครับ

ในการพาทีมไปบอลโลกสมัยที่สองติดต่อกัน
ถือเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่ในฐานะที่ทำทีมฟุตบอลมานานสิบปี
แล้วก็ขอมอบความสุขครั้งนี้เป็นของขวัญ
เนื่องในเทศกาลสงกรานให้กับคนไทยทั้งประเทศ
เพื่อฉลองวันปีใหม่ไทยครับ
พวกเราได้กำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยทั่วประเทศนะคะ

แล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราอยู่เสมอนะคะ
ก็ครั้งนี้เราก็ทำสำเร็จนะคะเอ่อ
แป้งและทีมนักกีฬาฟุตบอลหญิงนะคะ
อยากจะมอบของขวัญอันนี้นะคะ

แล้วก็ตอนที่อยู่ในห้องนะคะ
เราเองก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ
แล้วก็เราเตรียมพระบรมชายลักษณ์นะคะ
ของในหลวงทางรัชกาลที่สิบและรัชกาลที่เก้านะคะ
แล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้ามานะคะ
ซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดนะคะของพวกเราทุกคนนะคะ
ขอบคุณแฟนบอลไทยอย่างอย่างจากใจเลยค่ะ
ขณะที่พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ

แสดงความยินดีแล้วก็บอกนะครับว่าจะมอบเงินรางวัลพิเศษเพิ่มเติม

ทำให้ทีมชาบาแก้วนะครับจะได้รับเงิน สาม ล้านบาทจากการยิงฟิลิปปินส์ สาม ประตูนะครับ
เมื่อรวมกับยอดเงินอาชีพที่มาดามแป้งสัญญาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะหาให้ได้

ก็ตอนนี้ตีกลมก็คือ ยี่สิบสาม ล้านบาทที่ทีมบอลหญิงจะได้นะครับ
ส่วนนายวิชัยศรีวัฒนประภาครับ

ที่เดินทางมาเชียร์สาวไทยติดขอบสนามที่จอแดน
ก็ประกาศนะครับจะพาทีมบอลหญิง
ไปเที่ยวที่เมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษเป็นรางวัลพิเศษอีกด้วยครับ
หลังจากเดินทางกลับถึงโรงแรมนะครับ
ได้มีการจัดปาร์ตี้เล็กนะครับเพื่อ
ฉลองชัยชนะกันแบบน่ารักครับ
โดยนักเตะสาวไทยลงมือตำส้มตำปูปลาร้าครับ
แล้วก็ตำแตงปลาร้ามารับประทานกันอย่างอเด็ดอร่อยครับ
ซึ่งมาดามแป้งผู้จัดการทีมก็
นั่งร่วมวงรับประทานพร้อมกับลูกทีมด้วย
เป็นกันเองมากครับก็เป็นการผ่อนคลายแล้วก็เติมพลัง
ทดแทนความเหน็ดเหนื่อยก่อนหน้านี้
ในสามเกมที่ผ่านมานะครับพยายาม
ตำแตงจ้ะตำแตงปลา